ที่อุดรธานีเนี่ยมันมีเหตุผู้ชายวัยยี่สิบหกปีนะครับ
ซึ่งเป็นอดีตนักมวยไทยนะ
เมาครับไปชกพี่ชายเจ้าภาพงานบวช
ชกหมัดเดียวครับท่านผู้ชมครับ
เขาล้มศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิตเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
ทางกู้ภัยที่ได้รับแจ้งเหตุก็ต้องมาช่วยกันปั๊มหัวใจนะครับ
ผู้ที่ถูกชกจนเจ็บนอนหมดสติอยู่เนี่ยนะ
ชื่อว่านายชายนามสกุลสุขเจริญอายุห้าสิบสี่ปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านหนองโศกดาวหมู่ห้า
ตะบนโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
แล้วก็ ที่ใบหน้าของผู้บาดเจ็บ มีบาดแผลยาวประมาณสองเซนติเมตร
มีรอยฟกช้ำแถวท้ายถอย ปั๊มหัวใจกันอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้คือจุดสำคัญที่ทำให้อาการหนักก็คือ
ตอนที่ล้มลงไปศีรษะกับสมองที่กระแทกพื้นเนี่ยกระทบกระเทือนอย่างหนัก
ตำรวจสพนสูง มาที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็สอบสวนจนทราบว่าคนก่อเหตุ
คือนายวันเฉลิมเทียมไทยสงฆ์ ชื่อเล่นชื่อในเท่อายุยี่สิบหกปีเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน
ตำรวจก็ควบคุมตัวไว้ได้นะครับเนี่ยฮะ คือสภาพเนี่ยเมา
ก็ที่เจอไปควบคุมตัวได้คือนั่งกินเหล้าอยู่
ไปกินเหล้าต่อที่บ้านเพื่อนหลังจากต่อยเขาจนสลบหัวฟาดพื้นแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
ไปอยู่ที่บ้านเพื่อนห่างจากจุดที่เกิดเหตุไปแค่สามร้อยเมตร
ญาติของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุจัดงานบวช นะให้กับสามีซึ่งเป็นน้องชายแท้ของผู้ตายนะครับ
มีการทำอาหารเลี้ยงชาวบ้านจ้างวงดนตรีมานะครับมาร้องเพลงให้แขกฟัง
จากนั้นผู้ต้องหาก็คือในเท่ซึ่งเมาอยู่แล้วก็มาเต้นมั่วอยู่หน้าเวทีที่เขาเป็นดนตรีแบบอิเล็กโทน
แล้วก็ไปชก นายชายนะฮะที่เสียชีวิต ชกหนึ่งหมัดอย่างแรงจนล้มทั้งยืนศีรษะกระแทกพื้นถนนคอนกรีตนอนแน่นิ่งไป
ก็เรียกกู้ภัยมาช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้
ซึ่งผู้ก่อเหตุนายวันเฉลิมหรือว่านายเท่นะครับ

ก็ให้ปากคำกับตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ดื่มเหล้ากับเพื่อนมาเต้นหน้าเวที
แล้วก็ย้ายไปนั่งดื่มเหล้าต่อที่บ้านเพื่อน
ห่างจากบ้านงานบวชประมาณสามร้อยเมตร
แต่ทีนี้น้ำแข็งกับน้ำดื่มหมด
ก็เลยมาขออีกครั้งหนึ่งที่งานบวชที่บ้านที่จัดงาน

ใช่แต่ผู้ตายเข้ามาล็อกคอกล่าวหาว่ามามั่ว
หยิบเอาของบ้านงานของเขาก่อนจะปล่อยมือ
แล้วก็เดินไปหน้าเวที ก็เลยเดินตามไป
แล้วก็เขาอ้างว่าเขาจะไปถาม
แต่ผู้ตายเนี่ยผลักอกเขาก่อนก็เลยชกสวนไปหนึ่งหมัด

มึงอย่ามั่ว คนคนแรกครับโมโหว่าตายว่าตายคนนั้น ครับคือว่าคนแรกนะที่ล้ม ครับ ไปวันนี้ผมก็ไปนาห้านนะโอ้เป็นยังเงินดอกคือมาว่าผมมั่วขึ้นมาก็มามา ใคร ใครกอดคอ คน คนที่ อายุเยอะไหม อ่า คนที่ล้มนะ
ชกเข้าไปนี่ก็ถึกหนาครับ ถูกถูกบริเวณ
อะไม่รู้ว่าถึงไหนครับตอนนั้นมันมืด บริเวณหน้านะ

มั่วไม่มั่วไม่รู้ล่ะแต่ว่าไปชกเขา
จนเขาเสียชีวิตตำรวจก็นำตัวไปทำแผน
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย

ก็อดีตนักมวยนะคะปล่อยไปยิ่งตอนเมาด้วยอาจจะฟาดเข้าไปเต็มแรง